ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ทำงานหนักเพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน
จิตใจอาวรณ์ถึง

เพลงที่สอง มูลค่าสองหมื่น

เป็นทุนสู้ชีวิตก่อนเลยนะครับ

คุณชะกันทำได้จริงสุดยอดมากนะฮะ
พี่ติดหนี้บ้านอยู่สามหมื่นตอนนี้
คือพี่หาใช้หนี้มากี่ปีแล้ว

ก็ไม่อยากจะให้แม่เหนื่อยแล้ว อืม

จะมีใครที่มันจะมีความสำคัญไปกว่า

อุปการีของเราคุณพ่อคุณแม่

นี่ก็คือหัวใจของครอบครัวนะฮะ

เพลงนี้แหละจะทำให้บ้าน
กลับมาเป็นของเราได้เหมือนเดิม

มูลค่าสี่หมื่นบาท

ก็ฟังสไตล์ดูแล้วก็น่าจะเป็น

สักครู่ที่ร้องไปอันไหนยาก
กว่ากันความยากง่าย อันนี้ยากกว่าครับ ยากกว่านะ อืม เพราะว่า
เสียงสูงครับ เสียงสูง เสียงสูงไม่เป็นปัญหาร้องหลบก็ได้
แต่เอาเนื้อ เอาเนื้อให้ถูก แล้วเนื้อ เนื้อได้ครับ ฟังอินโทรไปแล้วนะครับ
ตอนนี้สถานการณ์ของคุณชะกันนะครับมีอยู่แล้วแน่นะครับ
สองหมื่นบาทถ้าเกิดว่าไม่อยากจะเล่นแล้วอยากจะหยุดไม่รู้แหละ
พอละสองหมื่นก็ได้เลยรับกลับบ้านแต่ถ้าสู้ต่อ
ถ้าไม่สำเร็จสองหมื่นที่มีอยู่จะถูกทอนลงครึ่งหนึ่งเหลือหนึ่งหมื่นบาท
ตั้งใจให้ดีนะครับฟังอินโทรไปแล้วตอนนี้คุณชะกันจะสู้หรือจะหยุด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

ที่อยากให้พี่เดินไปจุ๊บภรรยาหน่อยเพราะว่าตอนนี้ลูกหลับอยู่

เป็นเพลงชี้วัดแล้วว่าเพลงนี้จะได้บ้านคืนหรือไม่ได้

เย้

จำได้เยอะแต่ว่ากลัวตื่นเต้นกัน

ก็ต้องร้องให้ถูกต้องทุกคำ
จนกว่าดนตรีจะหยุดลงไปนะครับ

สู้ครับ เอาสู้ถ้าสู้มา

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลง มาครับ ขอให้โชคดีค่ะ
คนรักจากลาก่อนชะตาของพี่ตกต่ำ
กลับบ้านตอนค่ำ เห็นเพียงห้องเปล่าใจหาย
กระดาษแผ่นน้อยเขียนคำว่าลาฝากไว้
อ่านแล้วทรุดลงร้องไห้ โทเป็นไปได้หรือนี่
เหตุผลคนดีเพราะบัญชีเงินพี่ติดลม
ความรักจึงลม ยามจมพี่เสื่อมราศี
หวังเธอเป็นยา รักษายามดวงไม่ดี
แต่แล้วน้ำใจแฟนพี่ ก็มีให้เพียงครึ่งทาง
พี่ไม่ดังเหมือนดังน้องตั้งตารอ
อนาคตเริ่มหักงอ ถึงรอคงไม่มีหวัง
เจ้าคงอายเพื่อน ที่แฟนเขารวยเด่นดัง
แต่พี่มันเคว้งมันคว้าง
เหมือนเรือที่รอวันล่ม
รักคมเมื่อคราวกระเป๋าแบนแบนถูกแฟนตีจาก
มองห้องยามยากไม่มีแม้เศษเส้นผม
เหลือเพียงกลิ่นหอมติดหมอนให้พี่กอดดม
แต่ตัวน้องไปลอยลม
ยามพี่จม ขาดคนดู ใจ
ลุ้น ช่วงที่คุณชะกันร้องเนี่ย

ของคุณชะกันทั้งภรรยาทั้งคุณแม่นี่
ลุ้นแบบนิ่งเลยนะครับ
คุณแม่ต้องหยุดบิดมือนะคะเดี๋ยวเจ็บนะ

คุณชะกันจะรู้สึกยังไงกับตัวเอง
ก็เสียใจเหมือนกันครับ
แต่มั่นใจว่าไม่ผิดครับ ครับผม มั่นใจนะ

เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท

ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้

ร้อง